คุณผู้ชมครับแน่นอนเรื่องของโควิด๑๙
หลายคนก็กำลังคิดค้น จะทำยังไง
เอาสมุนไพรอะไรมากินให้มันต้านไข้หวัดต้านโควิดได้ดี
คนเขาไปดูงานวิจัยของมมหิดล
เขาบอกว่ากระชายน้ำผึ้งมะนาวผสมกัน
มันสามารถที่จะมีฤทธิ์ในการต้านโควิดสิบเก้าได้
ร้านต่างก็เลยคิดค้นเมนู
กระชายน้ำผึ้งมะนาวขึ้นมาขายดิบขายดี
คนก็สมุนไพรไทยนี่แหละวัคซีนยังไม่มาใช่ไหม
ก็กินกระชายน้ำผึ้งมะนาวไปก่อนนะว่างั้น
อยู่ที่ตำบลรางพิกุลอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ก็เอากระชายนะฮะก็
มาผสมเป็นน้ำสมุนไพรเป็นกระชายน้ำผึ้งมะนาว
ให้ลูกค้าที่รักสุขภาพได้ดื่มกัน
เจ้าของร้านคือคุณกริตติเดชถาวรตั้งเจริญกิจ
บอกว่าโอ้โหเมนูกระชายน้ำผึ้งมะนาวเนี่ย
คิดขึ้นมาเพื่อจะตอบสนองกลุ่มลูกค้าที่รักสุขภาพ
ในช่วงของการที่โควิดสิบเก้ามันแพร่ระบาด
จริงเขามีงานวิจัยคุณผู้ชมเป็นงานวิจัยนะ
คือด้านชีววิทยาที่เขาไปร่วมกับมหาวิทยาลัยมหิดล
จริงแล้วเขาเคยมีการแถลงข่าวเรื่องของประสิทธิภาพ
ในการใช้สรรพคุณของกระชายขาวในการต้านโควิด
ตั้งแต่สักประมาณปีที่แล้วนะฮะแล้วเขาก็
เจ้าของร้านเขาก็ไปเห็นงานวิจัยต่างแล้วก็รู้สรรพคุณของกระชาย
เป็นอย่างดีว่ามันสามารถที่จะ มีคุณประโยชน์กับร่างกาย
ในการต้านโรคต่างเขาก็เลยเอามาคิดค้น
ในการทดลองทำเมนูนี้ขึ้นมา
ผมขอเพิ่มข้อมูลทางวิชาการนิดนึงแล้วกัน ดีฮะ
คือเขาบอกว่างานวิจัยอันนี้มันอยู่ในห้องทดลอง
แล้วสรรพคุณของกระชายเนี่ยใบกระชายมันเป็นใช้บำรุงธาตุ
แก้โรคในปากในคอถอนพิษแก้โรคโลหิตเป็นพิษได้
เง่าและลากของกระชายมันแก้บิดขับปัสสาวะ
ใช้เป็นยาทาภายนอกรักษาขี้กากก็ได้
เง่าใต้ดินกระชายมันแก้ปวดท้องแก้มวลท้อง
บำรุงกำลังรักษาฤทธิสีดวง
สรรพคุณทั่วไปเอากระชายมาผสมในการประกอบอาหาร
ก็แก้ท้องร่วงท้องอืดแก้ฤทธิสีดวง
บำรุงหัวใจแล้วก็เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ
อันนี้เป็นสรรพคุณทางสมุนไพรเนอะนะฮะ

ทำไมถึงทานกระชายต้านโควิด อืม
ข้อมูลทางวิชาการนะเขาบอกว่ากระชายเนี่ยคือ

อาจได้ผลคล้ายกับการรับประทานยาแอสไพรินนั่นไง
และอาจจะช่วยป้องกันการเกิดโรคที่มีสาเหตุ
จากการอักเสบเรื้อรังภายในร่างกาย
อันนี้เป็นข้อมูลของสำนักงานประหลัดกระทรวงเกษตร
มาถึงเมนูกระชายน้ำผึ้งมะนาวที่ร้านนี้เขาทำขึ้นมา
มันมีส่วนประกอบสามอย่าง

เริ่มแรกเขาบอกว่าต้องเลือกกระชายก่อน

หั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วก็ปั่นลงไป
กรองเอาแต่น้ำจากนั้นเนี่ยนำมาผสมกับน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวอ่าให้มันมีรสชาติกลมกล่อมหวานอมเปรี้ยวเล็กๆอะไรแบบนี้ไม่ ฝาดใส่แก้วแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับน้ำแข็งได้เลย เย็นชื่นใจเขาว่าอย่างนั้น รสชาติมัน ก็ กำลังดีใช่ ครับนะฮะเขาบอกว่าตอนแรกให้ลูกค้าชิมก่อนลูกค้าเฮ้ยเฮอืม อ่า น่าจะหอ มดีนะ พี่ว่า้ยมันหอมหวานอร่อย มันมีหวานอมเปรี้ยวเล็กๆกลมกล่อมกำลังดีนะอย่างที่บอกไปสรรพคุณอันนี้คืองานวิชาการเขาบอกว่ามันสามารถต้านโควิดได้นะฮะแต่ว่าอืม
ก็ต้องไปดูอีกทีนึงว่าเขาจะสามารถนำไปใช้เป็นเป็นยงเป็นยาอะไรต่อไปได้หรือเปล่านะฮะใครต้องการไปชิมถ้าเกิดอยู่แถวแถวที่ร้านเขาก็ไปที่ร้านเป๋าตังคาเฟ่นะฮะเขาก็นี่ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยอยู่ที่นครปฐมหรือที่บ้าน มีกระชายอยู่ไหมมีน้ำผึ้งมะนาวอยู่ไหมลองทำกินเค่ะ อง ผมจะบอกแบบนี้ว่าคุณแม่ผม
ปั่นแล้ว ได้ยินเสียง ปั่นแล้วแล้วท่านก็ดื่มของท่านเองท่านก็บอกว่าเห็นในทีวีในข่าวเขามีสรรพคุณคุณแม่ก็เลยทำทานเองได้ที่บ้าน เออลองดูมันเป็นสมุนไพรในครัวเรือนเนาะกระชายมะนาวมันก็มีก็ไปหาน้ำผึ้งมาแล้วก็ลองทำเองนะฮะมันก็มีประโยชน์กับร่างกายก็แก้ ไข้แก้หวัดอะไรไปนะฮะ เออค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอา ค่ะคือคุณผู้ชมน้องก๊อฟน้องปุ้ยครับกระชาย